ขุดอะไรอยู่ครับคุณคุปตนัน

พี่ปาครับทำอะไรครับ

พี่ครับ เอาอะไรกันฮะ

อ้าว คุณครูสวัสดีครับเอ้า สวัสดีครับ

วันนี้มาหาตัวเลขหน่อยฮะครับ

เขาบอกว่าเป็นวันหวยออก
ตอนแรกเราก็จะไปขูดต้นไม้ใหญ่

ต้นไม้ใหญ่ตอนนี้มันมีลมพายุ

ต้นไม้แทนก็เลยมาขูดต้นไผ่เอาแทนกันมีมีจอมปลวกด้วย แล้วจะทำยังไงทำจอมปลวกใช่ไหม

ขอขอขอขอ ขอยืนหน่อยได้ไหมเพราะจะได้ดู ยืนได้แล้วคุณคุณครับ
นะฮะเดี๋ยวผมขอไปดูห่างดีกว่านะฮะ ได้ครับ

พามาขูดหวยที่ต้นไผ่
วันนี้ก็เลยพามาทำความรู้จักกับต้นไผ่นี้หน่อย

ถือว่าเป็นต้นไผ่ที่หลายคนอาจจะ

มีลำต้นสูงอันนี้

มีลักษณะที่นำมา

เขาชื่อว่าไผ่กิมซุงนะครับมาจากจีน
จากไต้หวันนะครับตอนนี้ในไทยของเราก็
เริ่มมีการเอามาปลูกหลายจุดหลายพื้นที่นะครับ

ปลูกคือชนิดนี้อ้อออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออ

ของเขาเนี่ยนะครับงอกออกมาเพิ่มจำนวนแล้วก็เพิ่มปริมาณต้นไผ่ กิมสูงแบบนี้
นี่ นะครับคือวิธีการปลูกเทคนิคเนี่ยนะครับ
เขาก็บอกว่าหน่อจะสามารถที่จะเก็บเกี่ยว
แล้วก็สามารถที่จะนำเอามาทำเป็นพืชเศรษฐกิจได้
ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยนะครับ
ใครที่ได้เจอไผ่แบบนี้สามารถที่จะเอามาทำเป็นอาหารต่างได้
เพราะว่าไผ่ชนิดนี้มีคุณประโยชน์หลายอย่างเลยทีเดียว
ซึ่งเป็นสารที่เวลาเรากินไปแล้วเนี่ยนะครับ
เราจะรู้สึกว่าปวดข้อปวดตามจุดต่างนะครับ
นี่คือลักษณะของไผ่ชนิดนี้ที่หลายคนให้ความสำคัญ
แล้วก็ตอนนี้กำลังจะกลายเป็นพืชเศรษฐกิจนะครับ
ก็ใครสนใจก็หามารับประทานนะครับ
รวมไปถึงสามารถที่จะนำไปสร้างอาชีพได้
ทีนี้อย่างที่บอกแล้วครับว่าในระยะนี้
ใครที่จะไปอยู่ตามต้นไม้ต่างอาจจะต้องระวังกันหน่อยนะครับ
เพราะว่าบางจุดบางพื้นที่ยังมีโอกาสการเกิดฝนฟ้าขนองกันอยู่นะครับ
ซึ่งวันนี้เนี่ยนะครับจากการตรวจสอบในบางจุดบางพื้นที่นะครับ
ที่อยู่บริเวณตอนกลางของประเทศไทย
เป็นจุดที่อาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังใครจะไปขูดตัวเลข
ถ้าหากดูจากแผนที่เนี่ยนะครับจะพบว่า
มีกลุ่มฝนค่อนข้างที่จะทอดตัวยาวนะครับ
ปลายของกลุ่มฝนจะไปอยู่แถวบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนล่าง
ภาคตะวันออกแล้วก็ภาคกลางตอนล่างนะครับ
ซึ่งจุดตรงนี้เองเป็นจุดเสี่ยงที่มีโอกาสที่จะ
เกิดการก่อตัวของกลุ่มฝนฟ้าขนอง
มาดูการคาดการณ์ของกลุ่มฝนนะครับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
จะพบว่าส่วนใหญ่สีฟ้าจะไปอยู่แถวบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน

แต่ว่าภาคอีสานภาคตะวันออกภาคกลางเป็นจุดที่
มีการสะสมความร้อนความชื้นตลอดทั้งวันค่อนข้างเยอะนะครับ
การเกิดฝนฟ้าขนองก็จะเยอะกว่าปกติ
ส่วนนี้เป็นการคาดการณ์อุณหภูมินะครับสูงสุดในวันนี้
อยู่ช่วงประมาณบ่ายสองโมงนะครับ
เป็นช่วงเวลาที่คาดการณ์ว่าในวันนี้อุณหภูมิจะไต่ระดับไปสูงที่สุดของวันนี้
ถ้าหากสังเกตดูดีนะครับ จุดที่จะได้รับความร้อนมากที่สุดก็คือในบริเวณพื้นที่ ตอนกลางนะครับ
ตั้งแต่บริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างไล่ลงมาจนถึงในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างนะครับ
พื้นที่เหล่านี้เองเป็นพื้นที่ที่อาจจะต้องระวังหน่อย
ใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้งแสงแดดที่ร้อนนะครับบางจุดมีลักษณะของความชื้นที่ปกคลุมอยู่ก็อาจจะทำให้อากาศเนี่ยร้อนผิดปกติ
ตกลงวันนี้คุณจะเอาเรื่องเกษตรหรือคุณจะเอาเรื่อง
เอาหมดอันไหนได้เงินก็เอาฮะ เหลือ
เหลืออีกหลายต้นยังไม่ได้ขูดนะฮะเป็นกอเลย
เดี๋ยวขออนุญาตไปขูดก่อนเพราะว่าต้องรีบทำคะแนน
อืมและดิฉันเห็นข้างๆต้นไผ่นั้นเขามีจอมปลวกด้วยนะอย่าลืมอย่าลืมเขาด้วยนะอย่าลืมเขา แป้งแป้งแป้งแป้ง ก็นั่น

ได้เลขอะไรเด็ดแล้วเดี๋ยวมาบอกให้ฟัง
ครับผม ครับผมสวัสดีครับ อ่า ขอบคุณนะฮะ ฟัง ขอบคุณ